ออกไปแล้วค่ะมีเหตุการณ์ที่วัยรุ่นชายสามคนนะคะ
มีทั้งมีดมีทั้งปืนนะคะแล้วก็เอามาขู่เด็กนักเรียนช่างกลนะคะ
ไล่ตามกันมาค่ะแต่ว่าโชคดีค่ะมีคนมาห้ามเอาไว้ทันค่ะ
โอ้โหนาทีระทึกจริงคุณผู้ชมค่ะคือสองมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยไล่กันมานะคะ
คือคันนี้เป็นเด็กนักเรียนช่างกลเขาก็ซ้อนท้ายกันมากำลังจะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านเอื้ออาทร
ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยมาที่เห็นอยู่เนี่ยมีอาวุธครบมือนะ
มีทั้งมีดมีทั้งปืนนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ปรากฏว่า
เด็กนักเรียนรถมอเตอร์ไซค์ล้มกลุ่มวัยรุ่นก็พยายามจะเข้ามารุมทำร้าย
จนเขาต้องยกมือไหว้อะค่ะอย่าทำเลยอย่าทำเลยแต่
ลุงรอปภของหมู่บ้านเห็นเหตุการณ์ก็เลยเข้ามาห้ามเอาไว้ทัน
เนี่ยค่ะก็เลยไม่เกิดการปะทะกันขึ้นนะคะกลุ่มนั้นก็ขี่รถไป
มันก็เลยจบลงแบบนี้ค่ะไม่มีการเจ็บตัว
ไปฟังคนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
กลุ่ม ไม่ใช่นักเรียนนะครับเป็น ไม่รู้มีอริหรือเปล่าครับขี่ มอเตอร์ไซค์ซ้อนซ้อนสามกันมา แล้วก็มาเขาจะเอาของอะไรเปล่าครับเขาจะล้มตรงหน้าเซเว่นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็ไปห้ามไว้ ว่าอย่ามาทำอะไร
ที่นี่นะ ไม่ได้ทำนี้ไม่ได้นะตำรวจเยอะนะ เขาก็เลยกลัวเขาวิ่งหนีไปครับ
มันมี เป็นดาบฮะยาวๆแล้วที่ใส่ที่เอวคือ น่าเป็นปืนปากกาหรือเปล่าครับครับผม
เห็นเขาทำท่าฟักเข้ามาจะออก ใช่ใช่ครับใช่ใกล้ใกล้เด็กผมก็เลยขู่ไว้ อืม โอ้คุณผู้ชมคะแล้วคุณผู้ชมดูจุดเกิดเหตุเมื่อสักครู่นะคะ คือมันเป็น
มันเป็นที่ชุมชนรถก็พลุกพลาดไปมาเลยนะคะมันเป็นทางเข้าหมู่บ้าน
ตรงหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะครับโอ้ต้องชมคุณลุง
รปภท่านนี้เลยนะคะไม่งั้นก็ไม่รู้จะเกิดการสูญ
เสียขึ้นหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกนะคะคือก็มีอาวุธทั้ง
มีดแล้วก็ไม่รู้จะใช่ปืนหรือไม่นะคะล่าสุดคุณผู้
คุณผู้ชมคะตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะวัยรุ่นสามคนที่ซ้อน
มอเตอร์ไซค์มาในคลิปอะค่ะ มีนายนาทีเออมีนายทีนะคะ
เป็นคนขี่รถมอเตอร์ไซค์อายุสิบแปดปีนายมายอายุสิบแปด
ปีเป็นคนที่ถืออาวุธมีดไล่ฟันแล้วก็มีอีกคนอายุ
สิบเจ็ดปีก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์มาด้วยกันตำรวจยึดปืนดัด
แปลงได้หนึ่งกระบอกค่ะมีกระสุนอยู่หกนัดแล้วก็มีด
ยาวอีกสี่เล่มคุณผู้ชมค่ะที่เขาพกไปวันนั้นนะคะแล้วก็
มีประทัดลูกบอลอีกจำนวนนึงด้วยรวมถึงรถ
มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในการก่อเหตุโอ้ยไปครบเครื่องแบบนี้
เนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าเขาคิดว่า นักเรียนอาชีวะ
สองคนน่ะเป็นคู่อริใบหน้ามันเหมือนโจทย์เก่าก็เลยไล่
ตามไปก่อเหตุตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพกพาอาวุธปืนและ
เครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตได้
ในเมืองและหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธมีด
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก่อความเดือดร้อนรำคาญค่ะ
วันนี้ตำรวจก็เรียกมาสอบปากคำนะคะเพิ่มเติม
แล้วก็ให้ทั้งสองฝ่ายจับไม้จับมือกันนะเพราะว่าตอนเนี่ย
คือคนที่เขาประสบเหตุเนี่ยเขาให้คุณยายพาไปแจ้งความ
แล้วเขาบอกเขาไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนเลยนะคะยายเอง
บอกไม่อยากจะให้หลานเนี่ยเรียนอาชีวะแล้วค่ะกลัวว่า